คุณคะมาแล้วค่ะดราม่าร้อนนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณก๊อฟพิชยะนะคะ
โพสต์ในอินสตาแกรมเป็นข้อความภาษาอังกฤษนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาบอกให้ฟังกันว่าเป็นข้อความอะไร

แปลก็ประมาณว่าถ้าคุณไม่ให้เกียรติผมผมก็จะไม่ให้เกียรติคุณ

โพสต์ไว้เมื่อช่วงประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาเศษของวานนี้ค่ะ
ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับนะตกออกตกใจกันแบบงงงวยเลยว่า

รีบส่งกำลังใจให้ยกใหญ่เลยค่ะ
ก็คาดเดากันไปต่างนานานะว่าหนุ่มก๊อฟเนี่ย
น่าจะเกี่ยวกับกรณีที่เมื่อวันก่อนนะ
พิธีกรหญิงหนูแหม่มสุริวิพาค่ะ
โพสต์จวกทีมรายการรายการประกวดร้องเพลงรายการหนึ่ง
ซึ่งก็มีหนุ่มก๊อฟนั้นเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน
คิดว่าหมายถึงรายการนี้
แต่ว่าขณะที่บางคนก็ตั้งข้อสงสัยกันว่า
มีเรื่องผิดใจกับนางเอกสาวขวัญอุสามณีหรือเปล่าค่ะ

ช่วงหัวค่ำวันนี้ที่คุณบอกว่าจะมีการสะบัดหน้าใส่กันนะคะ
ซึ่งประเด็นนี้ค่ะน่าจะดูเข้าเขาหรือไม่อย่างไร
น่าจะเห็นว่าเจ้าตัวนั้นได้ลบโพสต์ก่อนหน้านี้

หญิงสาวคนนึงนะเป่าลูกโป่งสีชมพู
ซึ่งภายในเนี่ยมีตัวแมงมุมแล้วก็แท็กหาสาวขวัญด้วย

ของสาวขวัญอุสามณีก็ยังโพสต์รูป
พร้อมขอบคุณสปอนเซอร์ตามปกติ
คือก๊อฟเนี่ยก็มีการสงสัยว่าดราม่าอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าไปดูขวัญก็ยังปกตินะคะ
งานนี้ค่ะคุณคะปักหมุดรอได้เลยค่ะ

เชื่อว่าหนุ่มก๊อฟต้องออกมาชี้แจงให้เราฟังอย่างแน่นอนนะคะ

แต่ถ้าเป็นปกติเนี่ยก๊อฟจะรอขวัญอยู่แล้ว
เดินบนเวทีปุ๊บเดินมาคู่ปุ๊บก๊อฟไปนู่นเลย
นู่นหยิบรางวัลต่างคนต่างหยิบเอามายืนด้วยกัน
พิธีกรบอกพูดอะไรสักหน่อย

ไม่รู้จะยังไงเพราะว่าเหมือนก๊อฟไม่อยากจะพูดอะไรแล้ว
เบาด้วย นะจ๊ะก็ลองไปตามกันต่อแล้วกัน ก็นั่นแหละนะ